เอาล่ะใครที่รอเรื่องของเมนูอร่อยอยู่ตอนนี้
บอกเลยว่าให้เตรียมเช็ดน้ำลายให้ดี

คุณต้องแบบแซ่บซีดจนต้องร้องว้าวว้าว
นี่คือน้ำลายไหลจริงนะบอกให้ จริงคุณผู้ชมค่ะเมนูนี้เด็ดจริง

ใจเย็นดูก่อนสิ ให้เขาทำให้เสร็จก่อน โอ้ ว้าวจริงคุณ เนี่ยแค่เห็นแค่นี้ก็ว้าวแล้วตีนไก่มาหลายชิ้น
แล้วก็ยังมีเครื่องเคียงมีเครื่องเทศมากมายด้วยนะคะ
และแน่นอนค่ะกระบวนการทำเมนูสุดแซ่บนี้นะคะ
ก็ต้องยำคนแบบนี้แหละค่ะ
นี่คือเมนูซุปหน่อไม้ตีนไก่

ถูกต้องแล้วก็จะมีต้มซุปเปอร์แยกต่างหาก

เป็นเมนูสุดแซ่บของครูอ้อย
ครูโรงเรียนวัดม่วงคันนะคะ
คุณครูใช้เวลาว่างจากการสอนหนังสือ
มาทำอาชีพเสริมด้วยการขายซุปหน่อไม้ตีนไก่สามแซ่บ
ครูอ้อยอร่อยแซ่บเวอร์
คุณครูจะขายช่วงเย็นตามตลาดนัดในจังหวัดอ่างทองนะคะ

คุณครูชอบทานซุปหน่อไม้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ชอบทานตีนไก่นี่อยู่แล้ว
ก็เอามาปรับลงให้มันลงตัวกัน

พริกเผาสูตรพิเศษของทางร้าน

แล้วก็จะต้องใส่พวกเครื่องปรุงรส
หอมแดงต้นหอมผักชีมะนาว

แล้วก็ปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกป่นข้าวคั่ว

ยกลืนน้ำลายดังอักอัก
อร่อยกันแบบนัวถึงพริกถึงเครื่องทีเดียว
หลายคนมายืนรอซื้อแบบนี้

คุณครูก็ขายประจำเลยนะคะ

หน่อไม้ปกติราคาสี่สิบบาท
แต่ถ้าต้องการเพิ่มตีนไก่เข้าไปด้วย
ก็จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ

ตลาดนัดรำมศักดิ์จังหวัดอ่างทองค่ะ
หากเป็นวันจันทร์อังคารเสาร์และอาทิตย์
จะขายอยู่ที่ตลาดนัดบิ๊กซีจังหวัดสุพรรณบุรี

แล้วโทรถามคุณครูอยู่ที่ไหนคะ

กี่โมงถึงกี่โมงจองไว้หน่อยได้ไหมสามถุงก็ว่ากันไป
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด จ้า คุณครูครับ คุณครูครับ หนูมีเรื่องอยากจะสั่งคุณครูครับ
อยากจะสั่งคือสั่งซื้อใช่ไหม

เอากี่ถุง เอาใส่ใส่เท้า เอาสามถุงครับ คนเดียว

ใส่ครับถ้าไม่ใส่เดี๋ยวคุณเอาให้ค่ะ